คุณผู้ชมคะยังอยู่ที่เรื่องของโควิด สิบเก้า ค่ะมาดูสถานการณ์โควิด
ในภาพรวมนะคะจากการแถลงรายวันของสบคค่ะ
โศกสบคนะคะในแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินได้สรุปรายละเอียดแบบนี้นะคะ
มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม รายค่ะ ครับ
แบ่งเป็นการติดเชื้อในประเทศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ราย ติดเชื้อจากต่างประเทศ สิบสาม ราย
มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม ยี่สิบเจ็ด ศพนะคะ รวมผู้เสียชีวิตสะสม สามร้อยสาม ศพค่ะ
จำนวนผู้ป่วยที่รักษาตัวอยู่โรงพยาบาลมีตัวเลขดังนี้นะคะ
ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ราย โรงพยาบาลสนาม แปดพันห้าร้อยห้าสิบแปด ราย
อาการหนัก หนึ่งพันเก้า ราย ยังต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ สามร้อยสิบเอ็ด รายนะคะ
รวมผู้ป่วยทั้งหมด สามหมื่นสิบเอ็ด ราย ส่วนเรื่องของการฉีดวัคซีนค่ะ
ตัวเลขของเมื่อวานนี้นะคะมีคนได้รับวัคซีนเพิ่มในส่วนของเข็มแรกเนี่ย
รายเข็มที่สอง ห้าพันเก้าสิบเก้า ราย
รวมคนไทยที่ได้ฉีดวัคซีนต้านโควิดสิบเก้าแล้วเข็มที่หนึ่ง
ล้านหนึ่งแสนหกพันเจ็ดสิบเอ็ด ราย เข็มที่สอง สามแสนเก้าหมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ราย ครับ
รวมนะคะฉีดไปแล้วทั้งหมดเนี่ย หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นแปดพันหกร้อยสิบเจ็ด รายค่ะ
ทีนี้ค่ะให้เห็นภาพชัดนะคะเราทำเป็นกราฟสถิติให้ดู
สำหรับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า และยอดผู้เสียชีวิตนะคะ
นี่ค่ะตัวเลขอย่างที่เห็นอยู่หน้าจอนะคะ
ก็หวังว่าในวันถัดไปตัวเลขเหล่านี้จะลดลงอย่างต่อเนื่อง
เราทุกคนก็ต้องช่วยกันร่วมมือกันนะคะ
ก็รอการฉีดวัคซีนนะครับไปลงทะเบียนหมอพร้อมกันด้วยนะครับ
ช่วงเวลานี้นะฮะสำหรับท่านที่อยู่ในกลุ่มสูงอายุและกลุ่มเสี่ยงนะครับ
ท่านผู้ชมครับที่สมุทรปราการเนี่ยนี่ก็ต้องคุมเข้มกันเหมือนกันนะครับ
เพราะว่ามีคลัสเตอร์โรงงานเกิดขึ้นที่อำเภอพระสมุทรเจดี
เป็นบริษัทประกอบธุรกิจผลิตเหล็กนะครับ
พนักงานประมาณสามร้อยคนส่วนใหญ่เป็นชาวเมียนมาและกัมพูชานะครับ
ติดเชื้อโควิดสิบเก้าไปยี่สิบเจ็ดคนถูกส่งไปรักษานะครับ
มีพนักงานที่เหลือประมาณสองร้อยห้าสิบคนถูกกักตัวอยู่เพราะถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยง
ภายหลังจากผลตรวจเชื้อออกมาพบว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มอีกหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับ
ท่านผู้ชมครับนี่ฮะเราไปดูพื้นที่วันนี้
ไม่มีชาวบ้านสัญจรไปมานะครับพื้นที่นี่เงียบเลยนะครับ
ชาวบ้านที่อยู่ห่างจากโรงงานสักหนึ่งกิโลเมตรบอกว่าหลังจากรู้ข่าวเนี่ย
ก็กลัวกันหมดนะครับกังวลกันหมดนะฮะเดี๋ยวฟังหน่อยนะครับ
กลัวเนอะ เออครับ กลัวเหมือนกันนะช่วยหน่อยก็คือว่าให้รีบจัดการหน่อยเรื่องยงเรื่องยาน่ะไม่ใช่ว่าคุณให้แต่ประชาชนป้องกันตัวเองแต่รัฐไม่มีอะไรลงมาช่วยเลยไม่มีอะไรเลยเรื่องยา ไปดึงกันทำไมเรื่องวัคซีนอะ ครับ อ๋อก็คือชาวบ้านก็ต้องอยู่กันแบบนี้อย่างผวาผวาอย่างเงี้ยนะ
ใช่คุณบอกว่าให้ป้องกันป้องกันคุณเอายามารักษาให้ได้ก่อนสิ
เกือบยี่สิบปีได้แล้ว อืมอยู่ในซอยนี้เหรอครับ
ครับก็ได้ยินข่าวอยู่เหมือนกันนะแววอยู่เหมือนกันนะ

ก็ต้องทำงานเนอะ ใช่ใช่ ขายเป็นประจำทุกวัน ใช่ครับขายเป็นประจำเวลานี้จะมาทุกวัน
แล้วก็สาธารณสุขของอำเภอเนี่ย จัดทีมไปดูแลแล้วก็เฝ้าระวังให้แล้วนะครับ